เราอยู่ในสังคมที่ไม่น่าไว้วางใจจะเชื่อใครได้

ดูดเก่งดูดเงิน
กดเข้าไปในแอปเข้าไปในเว็บไซต์ก็โดนดูดแล้วนะฮะ

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

จำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันต่อ
ในวันเริ่มต้นสุดสัปดาห์
เพราะว่ายังมี คนถูกหลอกเป็นรายวันอยู่เยอะ
ในขณะที่สังคมก็เริ่มแคลงใจมากขึ้นว่า
เอ๊ะ ฝากเงินไว้กับธนาคาร
แล้วทำแอป เพื่อมาใส่ในโทรศัพท์มือถือให้โอนเงินกันง่าย
โอนกันไปโอนกันมารับเงินก็รับ รับทางแอปมือถือโอนเงินก็โอนทางแอปมือถือ
มันเป็นโลกยุคใหม่ ที่มันสะดวก นานๆถึงจะมีความจำเป็นต้องไปธนาคารทีนึง
เดี๋ยวนี้เขาใช้อย่างนี้กันทั้งนั้น แล้ววันหนึ่งก็ปรากฏว่ามันมีเรื่อง
ที่วิกฤตดูดเงินจากบัญชีเงินฝากอันนี้แหละ ที่เป็น
ข่าวต่อเนื่องมา ผมหยิบเรื่องนี้มา ขีดเส้นใต้อีก
ทีหนึ่งเพราะเห็นตัวเลขที่สมาคมธนาคารไทย เขา
ประเมินว่าจำนวนเงิน ที่ถูกหลอกถูกดูดไปแล้วเนี่ย
มากบ้างน้อยบ้างเนี่ยนะเป็นหลัก แสนหลักหมื่นหลักแสนหลักพัน จนไปถึงหลักสิบล้านหลักร้อยล้านรวมกันแล้วเนี่ย ประมาณหมื่นล้านโอ้โห ประมาณหมื่นล้าน วันนี้เนี่ยคนฝากเงินกับธนาคาร แล้วที่ทำแอปโยงกับมือถือเขาเริ่มตั้งคำถาม คำถามนี้น่ากลัวครับ ถามว่าถ้าบัญชีเงินฝากของเราไม่ปลอดภัย
เราจะทำเราควรจะต้องทำยังไง
นี่ เป็นคำถามที่ทุกคนเริ่มถามตัวเองแล้ว
ถ้าบัญชีเงินฝากของเราไม่ปลอดภัย

แล้วถ้าสมมุติว่าคำตอบสุดท้ายมันโยงไปถึงว่า
มันจะเกิดโดมิโนในปรากฏการณ์ที่จะล้มลงคือ
แห่ถอนเงินออกจากธนาคาร
สมมุติไปถึงจุดนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราปล่อยให้ไปถึงจุดนั้น
โครงข้างโครงสร้างของสถาบันการเงินโครงสร้างของธนาคาร ล้มคลืนเสียหายแน่นอน
นี่คือ สภาวะที่กำลังจะบอกว่า ถึงเวลาแล้วครับ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายสถาบันการเงินทั้งหลาย
ท่านต้องเปลี่ยนเกมรับมาเป็นเกมลุก
สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่เขาฝากเงินน้อยในธนาคาร
ว่าเงินเขาปลอดภัย ไม่ถูกดูดไปไหน
สร้างความมั่นใจให้กับคนที่มีแอปเชื่อมกับธนาคาร
ว่าไม่ใช่กดไปกดมาแล้วเอ้า เงินหายออกไปโดยไม่รู้ที่ไปที่มา
อันนี้เพื่อจะปกป้อง ความปลอดภัยเงินของลูกค้าให้มันจริงจังขึ้น
ให้ประชาชนฝากเงิน เขาได้มีทางเลือก
เวลานี้เนี่ย ผมว่าคนเริ่มคิดแล้ว
ถ้าธนาคารไหนแสดงความจริงจังจริงใจว่าจะปกป้อง
เงินของลูกค้าอย่างจริงจัง

ไปเปรียบเทียบกับธนาคารบางธนาคารที่เฉย
ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรเพื่อป้องกันเงินลูกค้า
ผมว่าวันนี้ลูกค้ามีทางเลือก
มีทางเลือกว่าเราควรจะเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารไหน
เราต้องฝากไว้กับธนาคารที่ เขาแสดงความมั่นใจว่าเขาพร้อมจะปกป้องเงิน
ฉะนั้น วันนี้เนี่ย การจัดการกับบัญชีเงินม้าอันนี้ก็ต้องรอ
ถ้าไม่มีบัญชีเงินมา มันหลอกไม่ได้หรอกครับ
เพราะไม่รู้จะเอาไปพักไว้ที่ไหน
แต่การที่มีบัญชีเงินม้าเปิดขึ้นมาได้นี่แหละ
ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขณะนี้เรากำลังรอพระราชบัญญัติพระราชกำหนดฉบับหนึ่ง
เป็นพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
รอให้มีผลบังคับใช้ เอ๊ะตอนนี้ก็เห็นว่าอยู่ในให้กฤษฎีกาดูอยู่เอ๊ะทำไมดูนาน
บอกว่าดูสองอาทิตย์แล้วประกาศใช้ได้เอ๊ะนี่มันเลยสองอาทิตย์มาแล้ว
มันติดขัดอะไรอยู่ตรงไหน
ถ้าเปิดบัญชีม้าไม่ได้หรือธนาคารแต่ละธนาคารรู้กันว่า
เอ้าบัญชีนายกรนี่เป็นบัญชีม้า
ธนาคารทั้งหลายที่อยู่ในเครือข่ายเชื่อมข้อมูลกันหมด
นายกอไปเปิดบัญชีม้าที่ธนาคารอื่นสาขาอื่นก็เปิดไม่ได้
นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำ
เป็นเรื่องที่ต้องทำถ้าไม่ทำ ผมคิดว่า มันจะไปกันใหญ่
เธอเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ในฐานะโคศกของธนาคารแห่งประเทศไทย
เธอออกคำแนะนำแต่คำแนะนำที่เธอออกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
ธนาคารทั้งหลายควรจะปฏิบัติตาม
ธนาคารจะต้องตื่นขึ้นมาให้ความร่วมมือ
แล้วล่าสุดอีกคนนึงก็ดาหน้าออกมาคือ
คุณสิริธดาพนมวันณอายุทยา

สำนักนโยบายและระบบชำระ

ทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย
เธอออกโรงเตือนอีกซ้ำมาอีกรอบหนึ่งว่า
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธนาคารโดยตรงเหมือนกัน
ธนาคารทั้งหลายคงได้คำเตือนแล้ว
ก็ขึ้นอยู่กับว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
จริงจังหรือไม่จริงจังแค่ไหนในการป้องเงินลูกค้า

ธนาคารพาณิชย์ธนาคารไหน
มีท่าทีจริงจังในการปกป้องลูกค้า
เราจะได้รู้จะได้อุ่นใจ
ธนาคารไหนทำเฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อน

ลูกค้ามีสิทธิ์จะแห่ไปถอนเงินไปฝากธนาคารอื่นได้
เราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน

การแจ้งเรื่องด่วนเวลาเงินบัญชีของเราถูกดูดออกไป
หรือบัตรเครดิตหายหรือบัตรอะไรต่ออะไรหายเนี่ย
ผมเห็นเขาส่งคลิปกันมา แล้วเอามาถ่ายทอดให้ดู
บัตรหายเงินออกจากบัญชีรีบโทรอายัดบัตรด่วน
นี่เขาเขียนข้อความอย่างนี้ แล้วเขาก็มีตารางมาให้ดู
ท่านผู้ชม เอาธนาคารเอาเอาโทรศัพท์มือถือมา
แล้วก๊อปปี้ไว้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แช่ไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งก่อน
ให้ท่านผู้ชมของเรา ไปเอาโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เปิด กล้อง แล้วก็ถ่ายเก็บไว้
อันนี้เนี่ยแต่ละธนาคารเขาทำไว้ให้ ผมลองโทรเข้าไปดูแล้วใช้ได้เลยครับ
อันนี้เป็นเลขหมายที่ไม่ไปปนกับไปทำธุรกิจอื่น
ถ้าไปทำธุรกิจธุรกรรมอื่นว่าถ้าทำอันนั้นกดหนึ่งทำอันนี้กดสองทำอันนี้กดสามทำอันนี้กดสี่
อันนั้นน่ะช้ามาก พูดกับเครื่องเครื่องบอกเรากว่าจะได้พูดกับคนเสียเวลามาก
แต่ว่าอันนี้ที่เขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ย สะดวกครับ
เอาไว้เฉพาะเวลาบัตรเครดิตหายหรือเงินถูกหลอกออกจากบัญชีใช้ได้เลยครับ

ทีนี้ก็มาปิดท้ายด้วยคำเตือน
ที่เคยเตือนถึงคนที่มีบัญชีเชื่อมแอปติดต่อกับมือถือ
เขามีคำเตือนอย่างนี้ครับ
ผู้ใช้งานควรตรวจสอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
ว่าสมาร์ทโฟนของตนเองมีการอนุญาตให้แอปพลิเคชันที่ไม่รู้จัก
ขั้นตอน แปด ขั้นตอน
เขาห้ามใช้โทรศัพท์มือถือที่ไม่ปลอดภัยมาทำธุรกรรมทางการเงิน
ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในสื่อสาธารณะเกินความจำเป็น
ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า
ไม่ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านไว
ไฟสาธารณะ เอ หก ดาวน์โหลดหรือติดตั้งโปรแกรมจากแหล่งที่ได้รับรองโดยผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการ
มีสติรอบคอบก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและศึกษาและติดตามข่าวสารใช้เทคโนโลยี
อันนี้บางข้อมันก็ลิดรอนความสะดวกไปเยอะแต่ว่า เขาเตือนให้ระวัง
สำคัญคือ คนที่ได้รับคำเตือน
คนที่ดูโทรทัศน์คนที่อ่านหนังสือพิมพ์ตื่นเช้าขึ้นมาเจอว่าคนถูกหลอกทุกวัน
เช้าขึ้นมาคนเครียดฆ่าตัวตายตื่นเช้าขึ้นมามีปัญหาว่าคนถูกหลอกด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้
คนเหล่านี้ เขาระวังแต่มีคนไทยอีกเยอะ ไม่อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ดูโทรทัศน์
ไม่รู้หรอกว่าที่เขาหลอกกันโครมโครมโครมเนี่ย มันเป็นอย่าง
ไม่รู้เรื่อง เอาแล้วจะทำยังไงคนเหล่านี้เขาไม่รู้
เรื่องเป็นหน้าที่ของรัฐสิครับ รัฐต้องลงทุนที่จะทำ
ให้คนเข้าถึงข้อมูลให้คนรู้เรื่องเป็นหน้าที่ของรัฐ
ที่จะปกป้องประชาชนไม่ให้เสียหายถูกหลอกถูกดูดเงิน
อย่าไปแค่เตือน เตือนอย่างเดียวไม่พอต้องมีกรรมวิธีอย่างอื่น
ผมถึงเคยบอกว่ายอมเสียเงินสิลงโฆษณาให้มันชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น
คนจะได้ระวังตัว ฉะนั้นระยะที่รอพระราชกำหนดฉบับนี้
ผมคิดว่าบรรดาธนาคารทั้งหลายแสดงความจริงใจหน่อยครับ
อย่าให้เกิดภาวะว่าคนแห่ไปถอนจากธนาคารนี้ไปสู่อีกธนาคารหนึ่ง
แล้ววันนั้นวงการธนาคารมันจะยุ่งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันจันทร์วันนี้ครับคุณแบ็คคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ